คือผมผมคิดอย่างนี้นะครับว่า

แล้วพอเลือกไปเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเดินต่อกันไปยังไง
คือผมคิดว่าทุกภาคการเมืองเนี่ย
มันควรที่จะต้องหนึ่งคือเคารพกติกาก่อน

รัฐธรรมนูลที่เขียนออกมากันเป็นแบบนี้
เราอาจจะไม่เห็นด้วยกับเรื่องของกฎกติกาในการเลือกตั้งที่อาจจะมีบางพัก
อาจจะมีคนบางกลุ่มที่เอารัฐเอาเปรียบพวกเราอยู่นะครับ
แต่ในเมื่อกติกามันเป็นแบบนี้
ณตอนนี้เรายังไม่สามารถที่จะแก้กติกาได้

แต่หลังจากที่มีการเลือกตั้งได้แล้วนะครับ

เพื่อให้เรายอมรับกับกติกาใหม่ได้เนี่ย
ผมคิดว่าทุกคนก็ต้องมานั่งคุยกัน

สิ่งที่สำคัญคือผมอยากเห็นทางฝ่ายของการเมืองเองนะครับ
ซึ่งเราก็ถูกมองมาโดยตลอดว่าเป็นต้นเหตุของความขัดแย้งต่าง
เราก็ต้องพยายามที่จะทำอย่างไร
อย่างที่เมื่อสักครู่นี้ท่านนิกรบอกเนี่ยนะครับว่า
อย่าไปสร้างเป็น

เฮ้ยก็เนี่ยคุณทะเลาะกันแบบนั้นแบบนี้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ที่ผมอยากจะบอกแบบนี้ ผมเลยต้องออกมา
นะครับเมื่อกี้เนี่ยเราพูดกันเรื่องของเสียงข้างมากนะครับพูดถึงเรื่องของนิรโทษกรรมสุดซอยอะไรก็แล้ว
แต่เสียงข้างมากเนี่ยจริงครับที่อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเสมอไป

เมื่อเมื่อไหร่ก็ตามที่พี่น้องประชาชนเองที่ฝ่ายการเมืองเนี่ย
เราก็ค่อยเรียนรู้ในเรื่องของกระบวนการในระบอบประชาธิปไตย

แต่เมื่อผิดแล้วเขาแสดงความรับผิดชอบแล้ว

เราก็ควรที่จะเดินต่อไปในระบอบประชาธิปไตย

และถามบอกว่าคนที่ออกมายึดอำนาจ